เห็นภาพคนอื่นไปเที่ยวภาคเหนือตั้งแคมป์กัน
ไม่ได้ไปก็ไม่เป็นไรเอามาเที่ยวบางปูแล้วกันอากาศก็ดีเหมือนกันนะ

สวัสดีค่ะ ติดตามรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภัสรานะคะ
ดูเรื่องของสภาพอากาศหน่อยนะคะเพราะว่าตอนนี้มาเที่ยวที่บางปูค่ะ
ไม่ได้ไปไหนไกลแม้ว่าจะหยุดยาวนะคะแต่ว่าที่นี่ก็น่าเที่ยวเหมือนกัน
ฟ้าโปร่งโล่งสบายเลยนะคะโอ้โหที่เป็นแบบนี้เพราะว่า
ดูนี่เลยค่ะภาพถ่ายดาวเทียม
วันนี้ประเทศไทยเมฆน้อยมากทั้งประเทศเลยนะคะ
คุณผู้ชมเห็นไหมดูสิไม่มีเมฆเลยแล้วจะเป็นแบบนี้ไปตลอดทั้งวัน
ส่วนปัจจัยอะไรที่ทำให้วันนี้เมฆน้อยเหลือเกินนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือและภาคใต้เอามาดูเรื่องของลมกันก่อนนะคะ
ลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือจะเห็นว่าเส้นพันสิบแปด
นี่คือเส้นอากาศเย็นแต่อยู่ที่เดิมค่ะภาคเหนือและภาคอีสาน
ส่วนเส้นความเย็นสองพันสิบสี่อยู่ที่ภาคกลางค่ะ
ภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลเพราะฉะนั้นแล้วที่พูดไปเนี่ย
อากาศเย็นกรุงเทพจะเย็นช่วงไหนกรุงเทพจะเย็นตั้งแต่ช่วงประมาณสี่โมงเย็น
ลากยาวไปจนถึงช่วงเช้าเลยนะคะสัมผัสได้แน่นอนค่ะตลอดทั้งสัปดาห์
ส่วนเรื่องของฝนภาคใต้เห็นไหมคะไม่มีกลุ่มเมฆเลย
และจะเป็นแบบนี้ไปตลอดทั้งวันเลยนะคะ
ลักษณะแบบนี้เนี่ยก็คือทำให้ภาคใต้เนี่ยค่อนข้างพี่น้องพี่น้องภาคใต้ดีใจด้วยนะคะ
และช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่พื้นที่ไหนมีน้ำท่วมขังก็รีบจัดการซะนะคะ
ส่วนคลื่นค่ะบริเวณชายฝั่งทั้งอ่าวไทยและอันดามัน
โอ้โหไม่น่าเป็นห่วงเลยนะคะแต่พื้นที่ไหนที่มีฝนตกในทะเล
คลื่นอาจจะสูงได้ประมาณสองเมตรนะคะ
เอาดูเรื่องของอุณหภูมิอีกสักครั้งนะคะ
ดูที่มันเป็นรูปธรรมหน่อยไหนล่ะรูปธรรม
สีเขียวไงคะคุณผู้ชมเห็นสีเขียวยังคงปกคลุม
และยาวลงมาจนถึงพื้นที่บริเวณภาคกลาง
ลักษณะแบบนี้ค่ะไปเที่ยวที่ไหนก็ฟ้าโปร่งโล่งสบาย